กรณีผู้ชายสองคนทะเลาะวิวาดกันแล้วก็นำมีดขึ้นมาแทงเข้าไปที่กกหูด้านซ้ายของคู่กรณีนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีปัญหาความขัดแย้งเป็นเรื่องส่วนตัวทะเลาะกันมาก่อนก็เลยก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันในครั้งนี้เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะของเทศบาลนครนครสวรรค์บันทึกภาพเอาไว้ได้ในนัทบุญเรืองใส่เสื้อสีแดงค่ะ
นายสิริชัยมาลัยทองใส่เสื้อสีขาวทะเลาะกันอยู่นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาที่บริเวณห้องโถงภายในสำนักงานทะเบียนราษฎร์เทศบาลนครนครสวรรค์จนชุลมุนกันอยู่แบบนี้พักใหญ่ค่ะคือคนก็พยายามจะเข้ามาห้าม
แต่ว่าในนัทเนี่ยนะคะ คว้าเข็มขัดออกมาทำร้ายคู่กรณี
นายสิริชัยใช้มีดพกสั้นที่เตรียมมาแทงเข้าไปที่กกหูด้านซ้ายของในนัทจนบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไปหลังเกิดเหตุนี้ค่ะ
หลังสอบสวนทราบว่าทั้งสองคนมีปัญหาขัดแย้งส่วนตัวกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็ล่าสุดผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอย่างเร่งด่วนนะคะ
นายสิริชัยตำรวจจะมีการติดตามตัวไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเนี่ยค่ะคนก็เข้ามาห้ามกันภาพวงจรปิดเห็นชัดเจนว่าใครทำอะไรบ้างนะคะ